คุณผู้ชมครับคุณอาริยามีเรื่องผีมาเล่ากลางวันแสก
โปรยมาซะอย่างนี้เลย
มันเป็นเรื่องหลอนในคืนวันพระใหญ่คุณผู้ชม

แต่ว่าตอนนี้ใครที่ได้ยินเสียงดิฉันอยู่

แล้วดูหน้าจอจ้องไปพร้อมกัน

ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืออะไร
เขาบอกว่าสุดสยองในห้องนอนรวม
ใช่เป็นห้องรวมในโรงพยาบาลเอกชนที่สมุทรปราการ
แล้วความจริงห้องนอนรวมจะมีคนอยู่เยอะใช่ไหม
นี่เธออยู่กับคนไข้อีกคนนึง

ว่าหมอนเตียงตรงข้ามเป็นยังไงคะ
คุณผู้ชมใจเย็นค่อยเล่าให้ฟัง
เพราะว่าเธอไม่ได้ถ่ายคลิปได้ทั้งหมดนะ
แต่สิ่งที่เธอบอกคือได้ยินว่าเตียงตรงข้าม
มันเป็นเสียงเหมือนแบบเอี๊ยดอาร์ตเตียงปรับขึ้นลง
เหมือนมีคนอยู่บนเตียงแล้วหมอนมันยุบ ลง
ส่วนประตูตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นประตูเซ็นเซอร์
คือถ้าเกิดว่ามีมีคนอยู่ตรงตรงข้างหน้าจะ
วัตถุอะไรมันก็จะเปิดประตูจะเปิดออก
แต่เนี่ยมันเปิดแล้วมันปิดเองทั้งที่ข้างหน้าไม่มีใคร
ครับถ้าคุณนอนอยู่คุณจะรู้สึกไง?
ฉันกลัวผีบอกตรง ดิฉันกลัวผี
แต่ว่าคนในคลิปนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่กลัว
แล้วไฟมันก็ติดดับด้วยค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาโพสต์แล้วก็ติดแฮชแท็กในคลิปนะ
บอกว่าแชร์ประสบการณ์ห้องรวมแล้วก็เล่าเหตุการณ์
บอกว่าวันพระใหญ่เอาซะหน่อยละกัน
ที่โรงพยาบาลปปจุดลอลิงจุดสมุทรปราการ
เป็นห้องรวมมีผู้สูงอายุรวมอยู่ประมาณสองเตียง

ทีนี้เสียงกรนดังเลยเธอก็เลยหันหน้าเข้ากำแพง
ตั้งใจจะนอนพักแต่เสียงเตียงมันก็ยังดังอยู่นั่นน่ะ
มันเอียดเอียดอาดอาดเอียดเอียดอาดเหมือนมีคนขึ้นลงอะค่ะ
เธอก็เลยหันไปนอนมองว่าเฮ้ยรำคาญอะ

แต่ไม่เห็นใครอยู่ที่เตียงไงคะ
แล้วก็จ้องอยู่ที่เตียงนั้นตัวเธอไม่กลัวผีด้วยไง
พอเห็นหมอนหนุนมันยุบลงเหมือนมีคนนอน
เธอก็เพ่งจ้องไปอีกว่าเฮ้ยตาฉันฝาดหรือเปล่า
แล้วเธอก็บอกว่าได้ยินเสียงเอี๊ยดอาร์ตเหมือนกับคนลุกขึ้นจากเตียง
ก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์มาซูมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เท่านั้นแหละตามคลิปขออภัยมือสั่นนิดหน่อย
ใช่ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปที่
ตัวเธอเนี่ยคนโพสต์คลิปคือนางสาวนัฐกาหรือว่าคุณเมย์
คุณเมย์บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในโรงพยาบาลเอกชน
สมุทรปราการคลิปไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเลยนะ
พอถ่ายคลิปเสร็จแล้วปั๊บนี่ขนาดไม่กลัวผีนะคะ
ยังนอนคุมโปรงจนถึงเช้าเลยจ้า
แล้วชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยบางส่วนเขาก็บอกว่า
มันอาจจะเป็นวิญญาณหรือเปล่า
บางคนบอกว่าจัดฉากถ่ายหรือเปล่า

อย่างประตูที่มันเปิดปิดเปิดปิดได้เนี่ย
จริงคือมันมีอะไรบังอยู่ช่วงด้านล่างเนี่ย

เธอก็คิดไปในเรื่องอื่นไงจะได้ไม่กลัวด้วย
แต่ถ้าคนกลัวผีจะจัดก็คงผีแน่นอน

ถ้าผมอยู่ในห้องรวมแบบนี้ผมคงกลัวนะ
เคยมีประสบการณ์ป่วยแล้วไปนอนห้องรวม

อยากให้เพิ่มเวลาข่าวให้คุณสืบสกุลเล่าให้ฟัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ คุณผู้ชม